แตกแล้วจ้าแตกแล้วช่วงที่แล้วเชอรี่บอกว่าแตกแตกแน่สนามบินแตก
คุณผู้ชม ค่ะบอกเลยว่าแฟนนางงามเยอะมากๆไปต้อนรับไปให้กำลังใจ
น้องฟ้าใสปวีนสุดาคนนี้แหละที่จะไปสู้ศึกนะคะ
บอกว่าเมื่อคืนนี้นะแฟนนางงามไปร่วมส่งฟ้าใส
สนามบินสุวรรณภูมิกันหนาแน่นมาก
จริงเรียกว่าสนามบินแตกก็ได้นะคะ
เห็นแบบนี้ฟ้าใสบอกเลยว่าขนลุกมากเลยค่ะ
ซึ่งการเดินทางครั้งนี้เจ้าตัวพร้อมเต็มที่
จัดเต็มด้วยการขนกระเป๋าไปแบบจุก

ใบไปเลยแม่ เออ

ก็คิดว่าแบบอาจจะเป็นกลุ่มกลุ่มนึงที่ที่รักฟ้าใส
แล้วก็แบบอยากจะเชียร์แต่ไม่เคยคิดว่าจะมาแบบขนาดนี้
แบบคือคือได้ยินเสียงเรามันขนลุกมันเหมือนแบบ

สำหรับฟ้าใสนะคะก็จะพยายามอัพโหลด

ใครที่ยังไม่ติดตามก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
แล้วก็อย่าลืมดูประกวดจริงด้วยนะคะ
วันที่ เก้า ธันวาคมนะคะ เจ็ดโมงเช้าเป็นต้นไป
โอ้โหคุณนี่คิดว่าได้ตำแหน่งกลับมาแล้วนะ
นี่คือไปส่งนะไปส่งเฉย
มีคนเปรียบเทียบรูปด้วยในอินเตอร์เน็ตนะ
เขาบอกว่านึกถึงคุณปุ๋ยพรทิพย์เลย

และแฟนชาวไทยต้อนรับแล้วก็แห่กันทั่วเมืองไทย
แบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวเรารออยู่เมืองไทย เดี๋ยวได้มีแห่กันแน่นะคะ ขนลุกนะขนลุกนะเนี่ย

ที่สำคัญเมืองไทยเราไม่แพ้เรื่องการโหวตของชาติใดในโลกนะจ๊